อ่ามาติดตามเลือกตั้งหกหกกันนะฮะ ใช่ค่ะ
มาดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศวันนี้เลยนะคะ
พลเอกประยุทธ์พร้อมด้วยภริยาค่ะ
นางนราพรจันโอชาก็ได้เป็นประธานนะคะ
ในงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปีนี้
ดูสิคะภาพบรรยากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เมื่อเช้ามีคณะรัฐมนตรีก็มาร่วมงานแบบพร้อมเพลียงเลยค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งนะคุณปีนี้ไม่ได้มีการรดน้ำขอพร
ไม่ได้จัดให้รัฐมนตรีรวมถึงข้าราชการรดน้ำขอพรเพราะอะไร
มือนายกยังเจ็บอยู่ค่ะเนี่ยต้องปิดพลาสเตอร์กันน้ำอะนะคะ
แล้วอย่างหนึ่งไม่ได้แจกของที่ระลึกด้วย

แล้วดูสีหน้าสีตาของนายกเป็นยังไงบ้าง
เมื่อเช้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีนะคะนักข่าวก็ถามแหละ
ท่านนายกคะช่วงนี้อธิษฐานขอพรอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
นายกบอกว่าขอพรพระให้บ้านเมืองสงบแล้วก็ปลอดภัย
นำไปสู่การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ได้รัฐบาลที่ดีไม่ใช่ก้าวหน้าสองก้าวถอยหลังสองก้าว
แล้วก็ต้องไปคิดใคร่ครวญให้ดีด้วย เดี๋ยวลองฟังดู นะคะ ครับ แต่ว่าเราจะรับสิ่งไม่ดีเข้ามาเข้า ปีใหม่ปีนี้วันสงกรานต์ปีนี้ขอทุกคนมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ บางอย่างต้องทำเองบางอย่าง ต้องทำด้วยบางอย่างขอพรได้ขอพระได้แต่หลายอย่างต้องทำเอง นะถึงจะจับต้องได้นะครับ
อันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัย นี่แหละค่ะนายกก็อวยพรนะคะให้กับชาวไทยทุกคนในการเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วย

พรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสูจน์
แล้วก็พาผู้สมัครลุยหาเสียงเลย
บรรยากาศเป็นยังไงนักท่องเที่ยวที่หาดใหญ่
เมื่อวานเล่นกันแล้วฮะเล่นก่อนจังหวัดอื่นเลย
ใช่ลองดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหคนมาขอถ่ายรูปตลอดทางนะคะ
กับเทศกาลหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์แบบนี้
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
อีกคนนึงที่อยากรู้เหลือเกิน
เสียชัดสายเปย์
เราพาคุณผู้ชมไปถึงกำแพงเพชรนะคะ

ถามหน่อยซิก่อนหน้ามันก็มีข่าวไง
ลงสมัครสอบบัญชีรายชื่อพักรวมแผ่นดิน
แล้วเอ๊ะเสียชัดลาออกแล้วเหรอคะ

ขอลองฟังเสียงเสียชัดหน่อยได้ไหมคะ
ที่ผมตัดสินใจลาออกเพราะ

เหมาะครับ ผมว่าผมไม่เหมาะกับไอ้ ตรงนี้
และอย่างบางทีทำอะไรเผื่อผิดไปไม่รู้กฎเกณฑ์เขาผมก็กลัวโดน
ผมเริ่มจับมือ บานาน่าอุดอุดครับกำลังกำลังเดินเดินตั้งวงกัน
คือใครครับบานาน่าอุดอุดคือใครพี่อุด

เยอะและงานก็โปรโมทสินค้าก็มีมา โชว์ตัวก็มีนะฮะขุดหนอดีกว่าขุดหนอกล้วยดีกว่าไปจับไมค์ในสภาสรุปแล้วลาออกจริง เขาบอกเขาคงไม่เหมาะกับเรื่องของค่ะอืม